คือเมื่อวานนี้เนี่ยเมพิชชนาธิ์เขาได้มีการโพสต์รูปภาพ
หลายคนเข้าใจว่าเป็นของเจชนะทิพย์อดีตคนเคยรักหรือเปล่า
แถมที่สำคัญเนี่ยเจชนะทิพย์ยังได้มีการโพสต์ไปถึงสาวเมย์
ซึ่งดูคล้ายว่าน่าจะสื่อไปถึงเมย์ซะด้วยซ้ำไปนะคะ
นักแสดงสาวนี้ก็ยังได้รับดอกไม้ช่อโตอีกหลายคนก็โยงกันไปโยงกันมา
แต่งานนี้ค่ะเมย์ออกมาดับฝันกองเชียร์เลยว่า
ดอกไม้เนี่ยมีน้องที่รู้จักเขานำมามอบให้
คือดิฉันเข้าไปดูแล้วก็ดูที่เขาแท็ก
ก็คือน่าจะเป็นน้องเขาจริงแหละน่าจะร่วมงานกันซะมากกว่านะคะ
แต่เมย์เขายอมรับนะคุณว่าวันวาเลนไทยเนี่ยหนุ่มเจเขาส่งข้อความ
พร้อมกับดอกไม้มาด้วยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานะของทั้งคู่เนี่ย

ที่เขากำลังพูดถึงอะไรอย่างนี้

ก็ยังรักกันในทุกสถานะ

เป็นของหุ้นส่วนที่ไม่ทำธุรกิจด้วย

คือเขาก็เห็นเราเศร้ามาตลอด

ทั้งเขาทั้งคู่เลยที่เป็นแฟนกัน

ก็ ของพี่เจยังไม่ได้โพสใช่ไหมครับจะโพสต์ขอบคุณเขาไหม ไม่ไม่ไม่เป็นไรมั้ง

สตอรี่มั้ง

ทั้งนี้ค่ะเมย์ยังชี้แจงถึงเรื่องที่วุ้นเส้นวิริธิภา

ซึ่งปาล์มเนี่ยเป็นแฟนเก่าของวุ้นเส้นว่าเป็นเรื่องปกติ
เพราะคนที่วุ้นเส้นเขากุ๊กกิ๊กอยู่ด้วยเนี่ย
เป็นเพื่อนของปาล์มนั่นเองค่ะ

เฮ้ยเพื่อนของหนุ่มปามเนี่ยเขาคือใคร
แต่จริงแล้วถ้าเข้าไปดูในอินสตาแกรมของปาล์ม

กันในวันวาเลนไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

นึกว่าวาเลนไทยปีนี้จะเหงาซะแล้ว
ไม่เหงาเขาบอกว่าได้ดอกไม้
เยอะกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะคะ